ช่วงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องราวที่มันสวยงามเอาใจแฟนข่าวหนุ่มกันบ้างดีกว่า
ตื่นเต้นกว่านี้ตื่นเต้นกว่านี้
แค่นี้พอฮะ แค่นี้มันก็ออกอาการจะแย่อยู่แล้วล่ะครับ
ไปดูอศสาวสวยที่เขาว่ากันว่าสวยที่สุดในประเทศไทยงามทะลุจักรวาลกันไปเลย

ปืนมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยมีทุกทุกอย่างมีทั้งบางทีก็มีชุด แต่ง เป็นไงล่ะครับ สาวสวยคนนี้นี่แหละคุณผู้ชม นางสาววราพรจันเดช
มีชื่อเล่นนะชื่อเล่นว่าน้องขวัญครับ
ชื่อน่ารักมากคนชื่อขวัญส่วนมากจะน่ารัก

วัย ยี่สิบห้า ปีครับ สังกัดกองร้อยอาสารักษาดินแดนหรือว่าอสเชียงใหม่ที่ หนึ่ง
เขาไม่ได้รับการจัดอันดับจากเพจประหลัดอำเภอพันเหล็ก
และเพจข้าราชการไทยหัวใจเพื่อชาติ
อยู่ตรงไหนได้ไหมเคยเข้าไปดูในเพจ
ในสองเพจนี้นะครับเขาจัดให้เป็นอศหญิง

กลายเป็นกระแสข่าวในโลกโซเชียล
ชื่นชมในความสวยหวานแกร่ง
ครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
น้องขวัญเนี่ยก็ฝากขอบคุณไปยังอสทั่วประเทศเลย
ที่ช่วยโหวตลงคะแนนให้เธอ
แล้วก็มีการแชร์ภาพของเธอไปตามเพจต่าง
แล้วก็ได้รับความสนใจจากผู้คนมากยิ่งขึ้น
หลังจากนี้เธอก็บอกว่าจะตั้งใจทำงานต่อไป
เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนนั่นเองครับ
ข็งพอดีค่ะก็อวดหุ่นสวยนิดนึงเนี่ยค่ะ ถ้าถ้าเป็นอย่าง
ทำงานทั่วไปเราก็ต้องตั้งใจทำงานปกติ
อย่างสำหรับน้องหรือว่าเพื่อนที่ที่อยากออกกำลังกายอะไรอย่างนี้
ค่ะ อาจจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรแบบ
เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่แบบอยากจะหันมาดูแลสุขภาพเนี้ยค่ะ

เสียงก็น่ารักหน้าตาก็น่ารัก
เสียงของเขาเนี่ยนะครับบอกเลยว่าน่ารักมากเลย
นั่นเสียงของน้องขวัญเขาเสียงคุณเสียงคุณ

คือแบบคือน่ารักมากจนจนน้องเขาเข้ามาอยู่ในร่างแล้วอะ อุ้ยเอามาคู่นี้ก็เห็นนะ
เป็นภาพที่เธอนั้นโชว์การเพาะกายเป็นการประกวดเพาะกาย
เพราะว่าเธอชอบออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจเลยทีเดียว
และที่สำคัญโอ้เขาบอกว่าใช้เวลาว่าง
คือหมายถึงว่าอาหารที่แบบไม่มีไขมันเกลือโซเดียมต่ำอย่างนี้
อืม คลีนเกลี้ยงทั้งจานเลยไม่เหลือไม่ต้องล้างเลยทีเดียวเชียว
แต่ที่สำคัญเห็นบอกว่าชอบชอบซ้อมมวย
ใครที่อยากจะไปจงไปจีบอะไรต้องระวังนะฮะ

ผมก็มีเพลงให้กับน้องขวัญด้วยนะครับว่า
เป็นขวัญใจของใครหลายคนเนี่ยมันต้องให้เพลงเพลงนี้
ใช่เลย

ใช่เลย โดนใจฉันเลย
ต้องสวยขนาดนั้น ต้องหวานขนาดนี้ ทุกอย่างกำลังดี คนนี้ใช่เลย สวย สวย
ดูคุณจะเคลิ้มเป็นพิเศษเลยนะ

แต่ต้องยอมรับนะน้องขวัญเขาน่ารักจริงแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดี
สวยแล้วต้องดูแลสุขภาพด้วยต้องออกกำลังกายด้วย
เอาล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมนะไลน์กันเข้ามาเยอะจริงโอ้